เรามาดูคลิปในโลกโซเชียลมีสองคลิปที่จะให้ดูนะครับ
คลิปแรกเนี่ยโอ้โหไปเติมน้ำมันแต่ชักดาบไม่ยอมจ่าย
คลิปที่สองเป็นกลุ่มวัยรุ่นซ้อนรถจักรยานยนต์มาเป็นแบบซ้อนสี่อันตรายมาก
ไปดูคลิปแรกกันก่อนนะครับเพราะว่าเนี่ยฮะเขาบอกว่ามาเติมน้ำมัน
แต่ชักดาบคือไม่ยอมจ่ายเงินนะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึกที่ผ่านมานี้เองนะฮะ
เที่ยงคืนยี่สิบนาทีที่ปั๊มน้ำมันเอสโซกาญจนดิตจังหวัดสุราธานี
ผู้ชายเป็นคนขับขับมาคนเดียวพอจอดช่องเติมน้ำมันเปิดกระจกลง
บอกเด็กปั๊มบอกว่าน้องดีเซลห้าร้อยนะฮะจากนั้นก็รีบปิดกระจกทันที
พนักงานก็เติมให้ไม่คิดอะไรก็นึกว่าเป็นลูกค้าปกติแล้วครับ
พอเติมครบห้าร้อยบาทขณะที่จะดึงหัวจ่ายน้ำมันออกมาเก็บ
แล้วก็ดึงหัวใจออกมาแล้วนะ กระบะคันนี้เดี๋ยวดูนะคุณนะ
เดี๋ยวถ้าเติมเสร็จกำลังจะดึงหัวจ่ายออกมานะครับ
ยังไม่ทันจะปิดฝาเติมน้ำมันเลย
พี่ พี่ห้าร้อย พี่แล้วถอยกลับมาไหมคุณ พี่

พนักงานเรียกแบบนี้คุณพี่เบาพี่เบานะฮะ
ลืมจ่ายเงินแต่รถกระบะไม่ยอมหยุดเลยนะครับ
ตอนนี้ทางปั๊มเองนะฮะพนักงานก็ไปแจ้งความไว้แล้ว
ตำรวจกำลังตามตัวคนขับรถกระบะคันนี้มาดำเนินคดีนะครับ
อยู่ที่ปั๊มน้ำมันกันอีกแต่ว่าเป็นคลิปที่เกิดขึ้นในกรุงเทพ
ในปั๊มที่กรุงเทพนะครับก็เป็นเด็กผู้ชายสามคน
เด็กผู้หญิงหนึ่งคนคุณ ตัวน้อยนิดเดียว สูงกว่ามอเตอร์ไซค์นิดเดียว เด็กมากคือยังไม่
ยังไม่มีใบขับขี่แน่นอนนะเนี่ยอายุขนาดนี้
อายุน่าจะประมาณสักสิบปีถึงสิบสองปี
อุ๊ยแล้วดูซ้อนสี่อะคุณสืบสกุล
ซ้อนสี่ฮะขี่มอเตอร์ไซค์ซ้อนสี่มาเติมน้ำมันนะครับ

Nó có

โอ้โหซ่ากันเหลือเกินนะฮะ

ไว้นะครับก็ปรากฏว่าพอรถจักรยานยนต์เนี่ยออกจากปั๊ม

ชูนิ้วกลางใส่คนที่ถ่ายคลิปนะครับ

โดยไม่ได้ให้รายละเอียดว่าเป็นที่ไหนนะครับ
แต่ว่าตอนนี้มันถูกแชร์ออกมาอีก

เพราะอยากจะเตือนเด็กบอกว่า

เด็กเอ้ยมันอันตรายนะลูกเอ้ย
ซ้อนสี่กันมาแบบนี้แล้วดูซิตัวกระเปี๊ยกเดียวนะฮะ
ตัวสูงกว่ามอเตอร์ไซค์นิดเดียวเองนะครับ
แล้วก็มีคนเข้าไปแสงความคิดเห็นตั้งข้อสังเกตบอกว่า
น่าจะเป็นแถวแถวถนนสุทธิสารอิมธรรมระนะฮะ
ก็ไม่แน่ใจว่าผู้ปกครองรู้หรือไม่
บุตรหลานเอารถมาขี่กันแบบนี้

เพราะว่าทั้งสี่ชีวิตอันตรายจริงนะครับ
ก็ฝากหน่อยเพราะว่าตอนนี้โลกโซเชียลเขาเอาคลิปนี้

ดิฉันก็เพิ่งดูในเพจดังเนี่ยเมื่อไม่เท่าไหร่นี้เอง
เมื่อวานนี้เขาก็เอามาเริ่มแชร์กันอีกแล้วไง
ก็เลยวิพากษ์วิจารณ์กันนะคะคุณผู้ชม